สวัสดีครับคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ผมมีอาจารย์ปริญญาแล้วก็อาจารย์ธนพรด้วยนะฮะอาจารย์ครับ

อาจารย์วันชัยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์วันชัยจุดยืนณขณะนี้ในการโหวตเลือกนายกเนี่ยฮะ ในส่วนของอาจารย์ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่า
ผมเนี่ยจุดยืนไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ถือว่าหลักการนี้เป็นหลักการสำคัญ
ใครรวมเสียงได้ข้างมากผมมีจุดยืนอย่างนั้น
แล้วก็ถ้าไม่มีเหตุผลพิเศษจริงเนี่ย
ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
เหตุผลพิเศษคืออะไรฮะอาจารย์
ก็คนนั้นถ้าเป็นคนที่คุณสมบัติมีปัญหา
หรือสิ่งที่จะปฏิบัติต่อไปเป็นเรื่องที่มีปัญหานะครับ
เราค่อยว่ากันแต่โดยหลักการแล้วไม่ขัดข้องครับ
และผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
คงมีการกลั่นกรองตรวจสอบแล้วนะครับ
ในในสวที่มีจุดยืนเหมือนอาจารย์วันชัยเนี่ย
ณขณะนี้มีกี่คนฮะ
ผมเชื่อว่าจุดยืนอย่างนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลง
เพราะเราจะไปโหวตให้เสียงข้างน้อยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คุณภาคภูมิ
อ่าครับ เราไปโหวตให้คนที่มีเสียงข้างน้อยแล้วไปเป็นนายกรัฐมนตรี
มันยังไงยังไงก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นจุดยืนนี้เป็นจุดยืนสากล
อาจารย์เชื่อว่าสองร้อยห้าสิบสวคิดเหมือนกันหมดไหม
อาจจะคิดเหมือนไม่เหมือนนั่นผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่โดยหลักการเท่าที่ผมประสานและแลกเปลี่ยนพูดคุยมาเนี่ย
โดยหลักการเขาต้องการรัฐบาลเสียงข้างมาก
สวคงไม่โหวตให้คุณไปไปเป็นรัฐบาลแน่นอนครับ
อาจารย์สมมุติถ้าเขาไม่ได้เสนอชื่อโหวตแข่ง
แล้วเปิดสภารัฐสภามาแล้วแล้วทางฝั่งรัฐบาลเนี่ย
เสียงข้างมากของสสเขาเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียว

แต่คนอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้รับประกันกับเขา
อาจารย์คนที่สนับสนุนแบบอาจารย์
ผมถามคุณภาคภูมิก่อนคุณ

ผมว่ากำลังเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า

ก็ตอนนี้เขารวมเสียงได้ตั้งสามร้อยสิบเสียงแล้วอะ
อาจารย์ก่อนนะ คุณฟังก่อนสิครับ อ่าครับ
ผมว่าการรวมกันเนี่ยต้องดูนะว่าผมว่านั่นเป็นการรวมตัวเลขจากการประสานงานกันที่นั้น ครับ
เพราะข้อมูลเท่าที่ผมได้ลึกๆแน่ๆเนี่ย เขาอาจจะเป็นพันธมิตรกันในการที่ไม่เอาสองลุงหรือเป็นพันธมิตรกันในการที่ต่อต้านเผด็จการ อ่าแล้วยังไง
แต่การร่วมรัฐบาลกันเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะร่วมกันได้หรือเปล่า
อย่าลืมนะ ว่าคนที่เป็นรัฐบาลนั้นไม่ได้หมายความว่าเสียงมาอันดับหนึ่ง
เป็นเพียงมันยากของการจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น
อาจารย์วัน ชัยกำลัง บอกว่า ณขณะนี้ ก้าวไกล ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างเงี้ยเหรอฮะ ว่าใครได้เสียงอันดับหนึ่งเขา ก็ให้ เป็นคน
ผมกำลังบอกว่าผมยังไม่แน่ใจ ว่าก้าวไกลในขณะนี้ สามารถรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง
และสามารถประสานกับทุกฝ่ายได้สามเจ็ดหกหรือเปล่า โอ้
แล้วที่คุณพิธาแถลงว่าวันนี้คุยกันละห้าพักบวกก้าวกลายเป็นหกพัก
มีอยู่สามร้อยสิบเสียงสอสอ อยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ย
อันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นความมั่นใจที่ว่าเขาจะได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลอีกฮะ
ว่าเส้นทางของคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่
เขาต้องคุยกันนะว่าใครจะเป็นนายก
สมมุติเขาคุยกันเนี่ยอาจารย์ก็ ก็อาจารย์บอกว่าขออนุญาตอาจารย์
อาจารย์ครับผมขอนิดเดียว ก็อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดใครมีเสียงข้างมากอะ
อย่างตอนนี้ ทางฝั่งก้าวไกลเขาบอกเขาอยู่กันสามร้อยสิบคนแล้วเขาเปิดสภาแล้วเขาเสนอชื่อคุณพิธาอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็ยังบอกว่าเขายังไม่ใช่เสียงข้างมากของของสภาอย่างนี้
คุณเชื่อไหมเล่าเดี๋ยวผมถามคุณคุณเชื่อไหมว่าที่เขาบอกว่าสามร้อยสิบเสียงเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขจริง
ถึงเวลาเสนอนายกจริงๆเนี่ยใช่หรือเปล่า ผมถึงบอกว่าสวเนี่ยมันอยู่ลำดับหลัง
ไม่ใช่สวเป็นตัวกำหนดเพียงแต่ผมบอกว่านั่นเป็นตัวเลขที่ปรากฏตามการประกาศผลเท่านั้นเอง
แต่เวลาจะร่วมรัฐบาลกันมันไม่ใช่ดูแค่ตรงนั้นเขาคงดูกันว่าใครจะเป็นนายกและนโยบายเนี่ยไปด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร
ผมจึงบอกว่าไม่แน่ใจว่าคุณพิธาเนี่ยหรือพรรคก้าวไกลเนี่ย จะรวมเสียงแล้วสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้จริง นะฮะผมบอกว่า ผม
ด้วยแล้วจะไปตั้งจากเสียงเสียงตรงไหนกี่เสียงอะ คุณตอบเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูด
กับผมก่อนว่าคราวที่แล้วเนี่ยใครมีเสียงอันดับหนึ่งพักเพื่อ
ไทยใช่ไหม อ่าใช่เพื่อไทยฮะ แล้วเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
หรือเปล่า พลังประชารัฐได้เป็นฮะ เพราะเพื่อไทยเขาไม่สามารถ
รวมเสียงได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด
นี่เป็นเรื่องเพียงประกาศเวลาโหวตนายกจริงเนี่ยให้ตาม
ประกาศหรือเปล่า แต่ตอนนั้นมันมีตัวแปรเรื่องเสียงสวไงอาจารย์
มันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่จำเป็นเลยผมว่าไม่จำเป็นเสียงหลัก
สารตั้งต้นที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยมันมาจากสสก่อน คืออาจารย์กำ

ครับ อาจารย์กำลังบอกว่าถ้าถ้าเกิดก้าวไกลจะเอาให้ชัวร์ก็ไปรวมให้ได้
ร้อยเจ็ดสิบหกเสียงในสสอย่างนี้ใช่ไหม ไม่จำเป็นผมบอกว่า
กว่าเสียงนี่ถ้าคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วตกลงกันได้ชัดเจน
ว่านายกคือคนนี้นโยบายไปด้วยกันได้ เขาก็ต้องมีนายก
ก่อนไงอาจารย์กว่าที่เขาจะไปตั้งรัฐบาลตั้งคอลโม คุณภาคภูมิกำลังขมวด
อาจารย์วันชัยพูดเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อไทยเป็นตัวแปร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ และ
อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง